ประตูโบ้งประตูบ้านล็อกให้ดีนะคะ
แล้วใครที่มีลูกหลานเป็นผู้หญิงเนี่ยต้องดูแลกันดี

มีชาวบ้านเขาเล่ากันมาเลยว่ามีผู้ชายคนนึงเนี่ย
เข้าไปทำอนาจารย์เด็กเข้าไปทำอนาจารย์ผู้หญิง
ก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งเหมือนกันและยังจับตัวไม่ได้ค่ะ
นี่คือภาพที่กล้องวงจรปิดบันทึกเอาไว้ได้คนร้ายรายนี้เป็นผู้ชายค่ะ
ยืนคุยคนเดียวไม่รู้คุยกับใครเลยแต่พูด พูดอยู่ปกติแล้วอีกมือข้างหนึ่งอย่างที่คำบรรยายเขาพูดไว้ค่ะ แล้วค่ะ
ดมกาวไปด้วยดมกาวเสร็จก็คุยกับเพื่อนร่องหนไปเรื่อยนะคะ
เจ้าของคลิปเนี่ยเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้แล้วบอกเลยว่า
ระวังกันด้วยนะคะในชุมชนเดชอุดมพัฒนาซอยสิบสามและซอยยี่สิบ
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
เรื่องที่เธอเล่านี่น่ากลัวมากเธอบอกว่าเมื่อคืนที่บ้านเนี่ยกินเลี้ยงกันแล้วเมาค่ะ
เลยลืมล็อกประตูบ้าน ผู้ชายคนนี้บุกเข้ามาในบ้านเธอตอนตีห้านะคะ
ค้นของในบ้านค้นในบ้านไม่พอขึ้นมาถึงในห้องนอนนะคะ
แล้วมานอนข้างเธอ บีบก้นเธอด้วย โอ้โห
คือเธอเห็นจากในกล้องวงจรปิดแล้วเธอบอกโอ้โหลักษณะแบบนี้หลอนยาแน่
เพราะในมือเนี่ยถุงกาวไม่วางเลยนะคะ
บอกว่าตอนนี้แถวหนองไผลล้อมแถวบุ่งเดชอุดมโดนกันเยอะมาก
ส่วนเหตุการณ์ก่อนหน้านี้พอดีไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิด
แต่ว่าผู้เสียหายเขาเล่าให้เราฟังว่า
ผู้ชายคนนี้เข้าไปในห้องลูกสาวบ้านที่อยู่ไม่ห่างกันมากเนี่ยค่ะ
น้องอายุแค่สิบขวบจะเข้าไปกระทำอนาจารย์น้องอะค่ะ
เอามือปิดปากแล้วข่มขู่บอกอย่าร้องนะอย่าตะโกนนะ
แต่น้องไม่ยอมนะคะน้องขัดขืนแล้วตะโกนร้องเรียกให้พ่อมาช่วย
พ่อก็วิ่งมาเลยค่ะไล่ตีคนร้ายคนร้ายก็ตีกลับจนพ่อน้องหัวแตกอะค่ะ
เขาบอกคนร้ายรายนี้เนี่ยก่อเหตุอยู่หลายซอยเลย
วันนี้เราเลยส่งทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุหน่อยนะคะ
ไปเจอกับคุณอุทัยตู้จำนงค่ะ
คุณยายอุทัยแกอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วค่ะแกเป็นเจ้าของบ้านเช่าแกบอกอุ้ย
คืนวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนน่ะไอ้ตาเนี่ยมันเดินเข้ามาในบริเวณห้องครัว
ด่อมมองอยู่พักนึงแล้วก็เดินไปห้องเช่า
โอ้โหมันไปไล่เปิดประตูห้องทีละห้องนะค่ะ
ห้องแรกเปิดไม่ได้มันก็ไปเปิดห้องสอง
ห้องสองเปิดไม่ได้ก็ไล่ไปเปิดห้องสาม
จนกระทั่งเปิดไปถึงห้องหลานสาวที่กำลังนอนหลับอยู่

เนี่ยค่ะพฤติกรรมเป็นแบบนี้แล้วคือเดินเปิดแบบ

พอมาดูภาพจากกล้องแบบนี้แล้วอันตรายเลยนะคะ

แล้วผู้หญิงคนที่เล่าให้ฟังว่าเธอโดนบีบก้นนะคะ

ตอนแรกเนี่ยนึกว่าเป็นสามีนึกว่าเป็น

แล้วคนที่บีบก้นข้างหลังคือใครอะ
หันไปปุ๊บโอ้โหเจอผู้ชายคนนี้

ตกใจมากแต่ปรากฏว่าคนร้ายพอเห็นเธอหันมาเจอปุ๊บ
ก็ลุกขึ้นแล้วก็เดินออกจากห้องไปเลยค่ะ
ขึ้นอะพี่มันเจ็บมากจนหนูสะดุ้งตื่นแล้วหนูอะนอนนอนหนุน หนุนไหล่หนุนแขนแฟนหนูปกติ
เบื้องต้นเธอเอาคลิปนี้ไปแจ้งความที่
สพเมืองนครราชศรีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็รออยู่แหละว่าให้ตำรวจช่วยจับตัวผู้ชายคนนี้ให้ได้

ใช่ค่ะฝากเจ้าหน้าที่ด้วยกันแล้วกันนะคะ
เข้าบ้านเข้าหอพักแบบสบายแบบนี้อันตรายจริงนะคะ